นี่เธอนี่เธอช่วงนี้มันเป็นช่วงที่พักหลักร้อยของอะไรหลักสิบใช่ป่ะ

ฉันนี่อยากได้ที่พักราคาหลักร้อยแต่ว่าอยู่ใจกลางเมืองอยู่ใกล้อนุสวรีอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า

โห นี่
ที่พูดมานี่ตั้งหกอย่างเลยนะปุ๋ย

เขาบอกว่าที่เธอพูดมาเนี่ยมีแน่นอนแล้วฉันก็ไปหามาแล้วด้วยครบทุกข้อที่เธอต้องการ

คือโลกแล้วมันคือจักรวาลของการออกแบบอะเธอ
มันคือโลกแห่งการออกแบบ

ว่าต้องไปดูของจริงค่ะว่าจะเก๋แค่ไหนค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าน้องมิ้นรออยู่แล้วนะคะ

ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ

ของอร่อยหลักสิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมิ้นในช่วง
ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบค่ะ
วันนี้นะคะมินได้โจทย์มาจากเจ๊ปุยฝ้ายว่า
ต้องหาที่พักหลักร้อยในแหล่งชุมชนหนาแน่น
แล้วก็ต้องอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์
ชัยสมรภูมิอยู่ติดรถไฟฟ้า

โอ้โห เยอะแยะมากมาย
คิดว่ามิ้นเนี่ยจะหาได้ไหมคะ
บอกเลยค่ะว่ามิ้นท์น่ะไม่ได้มาเล่นๆ

ที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับนักปั่นเลยค่ะ
เพราะว่าที่แห่งนี้นะคะเขามีขายจักรยานด้วย
แถมนะคะเป็นจักรยานที่ตกแต่งด้วยไม้

และนอกจากโซนด้านล่างที่เป็นคาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองแล้ว

ให้เป็นโซน design shop เล็กๆสำหรับขาช็อปทั้งหลายที่ชอบแฟชั่น
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านาฬิกาแว่นตากระเป๋า
ให้ได้เลือกซื้อกลับบ้านตามใจชอบอีกด้วยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูบรรยากาศกันเต็มอิ่มแล้ว
มาถึงช่วงพระเอกของเราแล้วค่ะกับที่พักหลักร้อย

ห้องนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่หรือเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้ขนาดใหญ่นะคะ

เข้ามาเนี่ยนะคะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ
ด้านบนจะเผยให้เห็นโครงสร้าง และเขาก็ยังเน้นสีสันนะคะ
อย่างด้านนี้ก็จะทาสีเขียวอ่อน แต่ว่ามองไปแล้วนะคะ รู้สึกสบายตา
และห้องนี้นะคะเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างที่มิ้นบอก
เพราะว่าด้านล่างเห็นไหม นี่ อันนี้เนี่ยนะคะ
เขาเป็นพาเลทไม้แต่ว่าเจาะรูเพื่อให้เก็บกระเป๋าเดินทางได้
เรียกได้ว่าใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างประหยัดมากเลยค่ะ
และห้องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนเท่านั้น
ใครสนใจนะคะก็สามารถมาเลือกใช้บริการได้
แต่ว่าที่ พี โอ ดี แห่งนี้ยังไม่หมด ห้องพักยังมีอีกตามมาเลยค่ะ
ห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องลักษณะแบบเดียวกับ dorm
แต่ที่พิเศษคือพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมาก
มีทั้งหมด สิบสี่ เตียง
ห้องนี้เนี่ยนะคะนอกจากมีที่นะคะที่นอนให้เรานอนแล้ว
ยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นค่ะ
อย่างเช่นนั่งอ่านหนังสือ หรืออาจจะนั่งพบปะเพื่อนใหม่มาพูดคุยกันนะคะ
แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเตียงกันดีกว่าค่ะนี่ โอ้โห อย่างที่บอก
คือนอนคนเดียว แต่ลองดูดีๆ มันกว้างมาก คือถ้ามินนอนเนี่ยเป็นผู้หญิงร่างเล็ก แล้วก็ตัวเล็กน่ารักขนาดนี้เนี่ยนอนได้ประมาณ สาม คนเลยค่ะคุณผู้ชม
มันกว้างขวาง เดี๋ยวเข้ามาดูข้างใน ทาดา ห้องนี้นะคะ ราคาคืนละ คืนละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห มันถูกแล้วก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ
แล้วเจ๊แอร์เจ๊ปุยอยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศชิลๆกลางใจเมืองแบบนี้ไหมล่ะคะ
ถ้าอยากมาก็ต้องรีบมานะ เพราะว่าตอนเนี้ยมิ้นขอตัวไปฟินก่อนนะ
โอ้ว้าว มีทั้งที่พัก มีทั้งคาเฟ่ แถมยังมีโซน design shop เล็กๆ ให้ได้ช้อปปิ้งกันด้วย
โอ้โหกระเป๋าเสื้อผ้านาฬิกาที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะโครงจักรยานให้ได้เลือกช็อปกันด้วย

จะชอบของเก๋เลิศแบบนี้บอกฉันฉันหาได้ทุกอย่างแหละปุ๋ย
ฉันเชื่อแล้วว่าเพื่อนฉันเก่งเพื่อนฉันเลิศเพื่อนฉันน่ารักแล้วก็เพื่อนฉันเตี้ย

เพื่อนฉันเก่งค่ะไหนก็ไหนแล้วอะงั้นขอไปต่อกับของอร่อยหลักสิบเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง